เอาไปดูมิวนิษฐากันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมคนนี้โดนเปรียบเทียบเหมือนกัน
แต่ว่ามิวเนี่ยกระแสก็ดีเหมือนกันยังแรงดีไม่มีตก
แต่ขอเล่านิดนึงเมื่อวานนางเปิดตัวภาพยนตร์
คนจะทำไมมิวแต่งตัวชิลจังเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เปิดตัวหนังกับหนังใหม่กับคุณกันตะถาวร

ก็เล่นเป็นนางเอกสิเธอก็เลยชิลไปนะคะ

มิวก็เข้าใจนะคะเกี่ยวกับกระแสเปรียบเทียบกับพี่เบล

ว่าด้วยความว่าตอนนี้เบลล่าเข้ามาแรงจริง

คือเบลล่าเนี่ยปาดหน้าเค้กพรีเซนเตอร์ไปว่าอย่างนั้นนะคะ
ซึ่งมิวเองก็ยิ้มรับแบบชิลสบายมากเลย

เข้าใจเรื่องของกระแสแล้วก็การทำงานทุกอย่าง
เพราะสำหรับเธอแล้วปีนี้เรื่องงานแน่นเหมือนเดิม
แม้ว่าจะโดนแบบว่าแบ่งส่วนแบ่งไปบ้างในเรื่องของโฆษณานะ
ส่วนเรื่องที่หลายคนจับตาว่าเบลล่าเนี่ยไม่ได้ปาดมิวแค่เรื่องงาน
แต่ยังลามไปถึงคู่จิ้นปาดโป๊ปด้วย
ตอนนี้เมื่อก่อนโป๊ปมิวโป๊ปมิวตอนนี้เป็นโป๊ปเบลล่านะคะ

อันนั้นเขาแบบเพิ่งบุบเพ
อันนี้ตอนนั้นก็ต้องยกให้เขาเลยค่ะเบลล่ากับพี่โป๊ป
หลายคนมองบอกว่าเหมือนว่าลูกค้าบางคนแบบเล็งเราไว้
แต่พอเห็นเบลล่าเขาเปลี่ยนใจเลยอะไรอย่างนี้

ก็ต้องถามลูกค้าเองเราก็ไม่รู้ค่ะแต่ว่า

คือเราไม่ได้รู้สึกว่าแบบเปรียบเทียบอะไรอย่างนี้

คนนิยามแบบใช้มาให้เราเองอะไรอย่างนี้

จะทำอันนี้เพื่อให้ดีกว่าคนนี้หรืออะไรอย่างนี้ค่ะ

โป๊เบลล่ามาบ้างมาเยอะหน่อยอะไรอย่างนี้

ไปตามผลงานละครที่แบบมันมาตอนช่วงนั้น

ไม่ได้แซวนะแต่ว่าก็เห็นติดตามผลงานอยู่
เขาแบบโอ้โหฮอตมากไปไหนก็ห้างแตก
ฝากอะไรถึงพี่โป๊ปหน่อยไหมครับช่วงนี้แบบว่า หา เออ

ร้อนกว่านี้ก็พี่โป๊ปแล้วล่ะค่ะ